จะไปที่กาญจนบุรีกันก่อนนะฮะมีรถกระบะขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยพุ่งชนท้ายรถสิบล้อขนไม้แล้วก็หญิงชาวเมียนมากับเด็กชายวัยห้าขวบเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็มีคนบาดเจ็บถึงสี่คนนะครับไปดูวงจรปิดที่จับภาพอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหกระบะนี้ยับเลยนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นาทีที่รถกระบะขับมาด้วยความเร็วสูงพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อนี่รถบรรทุก
มาก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวดูกระบะนะครับโอ้โหอัดเต็มเลยนะฮะ

จุดเกิดเหตุถนนสายสามสองสามท่าน้ำตื้นแก่งเซียน

เห็นไหมฮะว่ารถกระบะพังเสียหายยับเยิน

หน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำอุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในรถกระบะนะครับ
พบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงชาวเมียนมา
นั่งข้างคนขับถูกคอนโซลรถอัดติดกับเบาะ
มีเท้าเด็กห้อยออกมา
แล้วก็ไม่สามารถนำร่างทั้งผู้หญิงและเด็กออกมาได้นะครับ
ก็เลยต้องมีการขยับเบาะถอยหลัง
พบว่าเป็นเด็กชายอายุประมาณห้าปีนะครับ
ก็อยู่บนตักผู้หญิงเลยคุณเสียชีวิตคาตักนะฮะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนหญิงชาวเมียนมาสามคนศีรษะแตก

รวมทั้งนายกาแท็กมอนอายุ สามสิบสาม ปี
ชาวเมียนมาซึ่งเป็นคนขับแขนซ้ายหักคางแตก
นำคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะครับ
ห่างไปประมาณสองร้อยเมตรพบรถสิบล้อ
คู่กรณีบรรทุกท่อนไม้มาเต็มคัน
ท้ายรถถูกชนเสียหายไม่สามารถขับต่อไปได้นะครับ
ตรวจสอบในรถกระบะนะฮะพบกระเป๋าเดินทางหลายใบ
เอกสารบัตรสียำพูภาษาเมียนมา
พาสปอร์ตหนังสือเดินทางโทรศัพท์มือถืออีกหลายเครื่องนะครับ
คนขับสิบล้อเล่าให้ฟังบอกว่าขับมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นเนินครับ
ก็ขับไม่เร็วอยู่แล้วก็เห็นตามกล้องวงจรปิดนะ

พอขับต่อไปรู้สึกว่ารถวิ่งแปลก
ปรากฏโอ้โหเห็นท้ายรถพังเสียหาย

แต่ว่าคนขับรถสิบล้อบอกว่าคือตอนนั้นได้ยินแค่เสียง
ไม่ได้รู้สึกว่ารถถูกชนนะครับ
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ให้การบอกว่ากำลังจะไปส่งแรงงาน

แล้วก็ตำรวจบอกว่าคาดว่าเขาน่าจะหลับในนะฮะ
ส่วนแรงงานชาวเมียนมาทุกคนมีเอกสาร
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเข้ามาถูกต้องหรือไม่นะครับ